เป็นคลิปที่วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะคะ
เป็นเหตุการณ์ของคนขับรถตู้คนหนึ่ง
เขาน่าจะเกิดอาการปวดปัสสาวะกลางทาง
ก็เลยทำยังไงไปดูกันค่ะ

อืม เขาบอกแบบนี้

มันปวดมากขนาดนั้นเลยแบบทนไม่ได้เลยใช่ไหมหรือยังไงอะ
คือพอเนี่ยเนี่ยค่ะ ต้องบอกว่าเหตุการณ์เนี้ยคลิปคือเขาอ่า

เขาก็อัดถ่ายเอาไว้ได้ก่อน
เป็นเหตุการณ์โชเฟอร์รถตู้สายกรุงเทพประจวบคีรีขันธ์เนี่ย
ยืนปัสสาวะอยู่กลางถนนเพชรเกษมที่หัวหิน
ซึ่งก็สังเกตดีๆก็บริเวณนั้นก็คือมีน้ำก็ไม่ใส่
ไม่แคร์สายตาประชาชนปัสสาวะออกมาจริง ๆ นะคะ
ก็เขียนข้อความบอกว่าดูพี่เขาทำไปได้
คลิปนี้ก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์แล้วค่ะ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของเราก็เลยติดต่อไปยัง
พันธุ์ตำรวจเอกสิทธิชัยศรีโสภาเจริญรัฐ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรหัวหิน
บอกว่าหลังจากที่มีคลิปวิดีโอเผยแพร่ในโซเชียล
ทางเจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการติดตาม
ตัวคนขับรถเข้ามาสอบสวนข้อเท็จจริงนะคะ

คือเขาบอกว่า ยืนปัสสาวะกลางถนนจริงตามในคลิป
แต่เขาบอกว่าเป็นโรคประจำตัวอั้นปัสสาวะไม่อยู่
แล้วก็ขณะนั้นเป็นช่วงที่รถติดไฟแดงนานนะคะ

ก็เลยตัดสินใจยืนปัสสาวะกลางถนน
แล้วก็ในรถไม่มีผู้โดยสาร
เพราะว่าถ้าดูคลิปเนี่ยเขาก็จะมีคนถ่ายคลิปเขาจะดูซิไม่อายผู้โดยสารบ้างเลยเหรอเขาก็ยืนยันว่าไม่มีผู้โดยสารนะคะ แต่ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ดำเนินการเปรียบเทียบปรับ
ในข้อหาปัสสาวะในที่สาธารณะเป็นจำนวนเงิน หนึ่งพัน บาท
แล้วก็ว่ากล่าวตักเตือนไม่ให้กระทำซ้ำอีกด้วยนะคะ
คือถ้าในรถไม่มีผู้โดยสารแนะนำให้อยู่ในรถนะคะ